คุณผู้ชมครับพาลงใต้ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสุแปลว่าดีราชแปลว่าประชาชน
ประชาชนเป็นคนดีของเมืองสุราชธานีแต่ปรากฏว่ามันมีคนไม่น่ารักคนไม่ดีค่ะ
แล้วเขาบอกว่าแววนะคะว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีเกลือเป็นนอน
ก็คือพนักงานน่าจะรู้เห็นกับโจรหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเขาใช้เวลานาทีเดียวแล้วรู้หมดเลยว่าเขาจะงับเงินกันตอนไหน
ใช่เข้าไปตอนตีหนึ่งรู้หมดเลยว่าจะเอาเงินไปเก็บตรงไหนอย่างไร

ล่าสุดค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ลงพื้นที่แล้วนะคะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธค่ะ
ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเองเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่เสื่อมเสียค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
กับตำรวจภูทรท่าชนะ คือเข้าไปควบคุมตัวชายต้องสงสัยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุพนักงานร้านก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ทีนี้ตำรวจเขาก็เอากล้องวงจรปิดมาดูหน่อย
ปรากฏว่าไปเห็นลักษณะชายต้องสงสัย
ชายต้องสงสัยคนนี้ไปซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อ
แล้วปรากฏว่ารูปภัณฑ์สันธาเนี่ยคล้ายเลยนะ
คล้ายกับผู้ชายที่ปรากฏตัวอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่แน่ใจว่ามีปะเนี่ยค่ะ สักพักหนึ่งนี่นะ
เดินเข้ามาแล้ววงกลมสีแดงค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมสวมเสื้อแขนยาวสีขาว
แล้วผ้าที่ปิดบังใบหน้านะไม่ใช่หมวกไอ้โม่งนะคะ
เอาเสื้อยืดอีกตัวมาสวมหัวค่ะ แล้วก็ลักษณะคือปิดให้เหลือแต่หน้านิดเดียวค่ะครับ
แล้วก็เข้ามาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะใช้มีดปลายแหลมมาจี้พนักงาน
คือจริงพนักงานตอนแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาก็สงสัยแล้วนะ
เพราะสองคนมองไปดูเลยเพราะว่าคนปกติที่ไหนเอาเสื้ออีกตัวนึงมาสวมหัว
ใช่เนี่ย แล้วพนักงานเองเขาก็กลัวตายก็ต้องถอยกันไปแบบนั้นนะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะได้เงินสดไปเกือบห้าแสนบาทคุณ
โอ้โห เยอะสิฮะ เยอะนะ
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจเรียกพนักงานทั้งหมดหกคนมาสอบปากคำ

แต่ที่สาขาเขาก็มีการเปลี่ยนกะกันถูกไหม
วนกะกันเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นมีพนักงานหญิงอยู่ในร้านหกคน

เตรียมเอาเงินไปเก็บในตู้เซฟบริเวณด้านหลังเคาน์เตอร์
เนี่ยผู้ชายคุณผู้ชมช่วยดูนะคะ
แล้วคุณเห็นไหมที่ศีรษะเขา
ใช้ไฟฉายลักษณะฆ่าศีรษะคล้ายคนปากใต้เขาไปกรีดยางตอนเช้าอะค่ะ
คาดมาด้วย แล้วปิดบังอำพลางใบหน้าเสร็จสับ
บังคับให้พนักงานส่งถุงเงินที่ตรวจนับแล้วมาให้ตัวเอง
ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าพนักงานทั้งหมดเขามีสามกะ
ส่วนเรื่องของตู้เซฟที่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีถึงสามชั้นด้วยกันนะคะ
มีถึงสามชั้นด้วยกันแล้วตู้เซฟนี้จะถูกเปิดวันละสามครั้ง
เพื่อเอาเงินจากการขายของไปเก็บไว้
เบื้องต้นคุณผู้ชมดูนะลักษณะพฤติกรรมตำรวจบอกว่า
เตรียมการมาอย่างดีแล้วค่ะเตรียมการมาอย่างดีแล้วค่ะ
รอจังหวะที่พนักงานเปลี่ยนกะแล้วก็เตรียมที่จะเอาเงินเข้าไปเก็บในตู้เซฟ
ตรงจุดนี้แหละ ตำรวจบอกว่าน่าจะมี คนข้างในเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า แล้ว จังหวะคือเขา เออ
คืออย่างภาพที่เราเห็นพนักงานเปิดเซฟอยู่พอดี

เหมือนนัดกันมาตำรวจบอกว่าอย่างนี้
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมต้องรอนะคะ
เรื่องของหลักฐานเรื่องของการจับตัวคนร้ายมาสอบปากคำ
แล้วก็มีการขยายผลต่อว่าคนข้างในเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหมด้วยหรือเปล่า

คือจะบอกว่าไม่รู้ว่าดูหนังกันเยอะไปหรือเปล่า
แต่เอาจริงนะคะตั้งแต่เราอ่านข่าวกันมา
จะปล้นธนาคารก็ดีปล้นร้านทองก็ดี

ไม่มีใครได้รอดไปใช้เงินเลย
เพราะว่าคือเขาก็รู้หมดว่าเงินมันเป็นเหล็กอะไรยังไงแบบไหน
แล้วตามกล้องวงจรปิดแป๊บเดียวอะค่ะ